เหตุสลดที่สุพรรณบุรีเด็กอีกแล้วเด็กกับน้ำอีกแล้ว
คือปู่ไปงมหอย ในแม่น้ำท่าจีนหลานสองคนก็ตามไป ครับ
ตอนแรกก็ไปเหมือนกับปูหนูจะช่วยงมหอยนะ
คือเด็กอยากเล่นน้ำด้วยไง คุณปู่ก็งมหอยไป
ปรากฏว่าหันมาอีกทีนะครับหลานสองคนพลัดตกน้ำซะแล้วคุณผู้ชมครับ
เหตุสลดใจครั้งนี้เกิดขึ้นเนี่ยครับโอ้ ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
ช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แม่น้ำท่าจีนหลังบ้านนะครับอยู่ในหมู่ห้า
เจอร่างเด็กหญิงอาริยาพฤกษานะครับหรือน้องโออายุสิบสองขวบ
นักเรียนชั้นปห้าตัวเปียกผิวซีดแล้วพ่อแม่ปู่ของเด็ก
ร้องไห้อยู่ตรงนั้นครับคุณผู้ชม
นายสุเทพปู่ของเด็กเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เขาก็มางมหาหอยริมแม่น้ำนะครับ
กับหลานชายชื่อออมอายุเจ็ดขวบ
ต่อมาน้องโอน้องโอหลานสาว
มาช่วยงมหอยด้วยนี่ครับหอยที่งมยังอยู่ในถังอยู่เลย
กินกันไม่ลงแล้วล่ะกินกันไม่ลงแล้วแล้วสักพักเด็กทั้งคู่ก็ไปเล่นน้ำ
นะครับปู่บอกปู่ยังมองอยู่เลยเดี๋ยวหันเดี๋ยวหันไปดูเดี๋ยวหันไปดู
กระทั่งขึ้นมาริมตลิ่งจะพักกินข้าวปรากฏว่ามองหาหลานเขานี้ไม่เจอครับ
เงียบหายไปทั้งคู่ก็เลยลงน้ำไปตามหาโอ้โหไปเห็นทั้งคู่กำลังจมน้ำเลย
คุณผู้ชมก็เข้าไปช่วยปู่พุ่งเข้าไปนะครับ
ดันตัวหลานชายขึ้นบนตลิ่งได้แต่แต่อะไรอะ พอจะไปช่วยหลานสาวหมดแรงครับ
หมดแรงครับแล้วก็เลยต้องไปเรียกชาวบ้านให้มาช่วย
แต่ไม่ทันซะแล้วครับโอ้หลานสาวจมน้ำเสียชีวิตครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับครอบครัวนี้ครับ
ยังไงก็ตามครอบครัวอื่นยังไงดูข่าวแล้วนะครับ
เอาไประมัดระวังไม่อยากให้เกิดขึ้นกับครอบครัวไหนเลยฮะ ค่ะ